จะไปก็รีบไป เพื่อนเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
เดี๋ยวมาพยากรอากาศให้คุณผู้ชมทราบก่อนรอสักครู่เดียวเดี๋ยวไปเที่ยวด้วยแน่นอน
รุณสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวยามเช้ามาแล้วนะคะพยากรอากาศกันตั้งแต่เช้าเช้าแบบนี้
คุณผู้ชมจะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตในวันนี้กันให้ดีค่ะ
ใครที่อยากจะไปท่องเที่ยวทะเลช่วงนี้ต้องบอกว่าภาคใต้เนี่ยฝนตกหนักแล้วก็ตกหนักมาก
หลายพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยควรจะงดก่อนแต่ว่าที่ดิฉันอยู่ตรงนี้นี่คือฝั่งอันดามันนะคะ
มาเที่ยวเกาะราชาน้อยเดี๋ยวรอดูโลมากันค่ะยังพอเที่ยวได้บ้าง
แต่ขณะที่ภาคเหนือหรือว่าตอนบนเนี่ยอากาศเย็นเลยนะคะมาดูอุณหภูมิกันค่ะ
โดยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสนะคะก็เป็นอุณหภูมิพื้นราบ
ส่วนยอดดอยยอดภูนั้นอุณหภูมิอยู่เลขหลักเดียว
ประมาณ เจ็ดถึงสิบสอง องศาเซลเซียสนะคะ
ขณะที่ช่วงบ่ายมาแล้วเนี่ยอุณหภูมิสูงขึ้น
วันนี้อุณหภูมิเนี่ยจะไม่แรงเท่าเมื่อวานนะคะ
มีอุณหภูมิค่อนข้างเย็นเล็กน้อย
ขณะที่ปัจจัยอากาศนั่นก็คือมวลอากาศเย็นจากจีน
แผลลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้วก็ทะเลจีนใต้
จึงส่งผลทำให้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังแรงขึ้น
ก็ยังคงทำให้ภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยนะ
ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปฝนตกหนัก
สำหรับคลื่นลมแรงมากถึงสี่เมตรเลยนะคะเดี๋ยวเราดูรายละเอียดกัน
เพราะต้องบอกว่าอากาศยังคงต่างคั่วกัน
ตอนบนเนี่ยอากาศเย็นมีหมอกบางในตอนเช้ามีลมแรงด้วยนะคะ
ยอดภูอุณหภูมิต่ำสุด สิบ องศาเซลเซียสในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกนั้นช่วงกลางวันแดดแรงนะคะท้องฟ้าโปร่งค่ะ
ก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องของอุณหภูมิที่ปรับเปลี่ยนด้วย
เช้าหนาวเที่ยง แดดแรงนะคะแล้วก็เย็นอุณหภูมิลดต่ำลงอีก
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยร้อยละหกสิบคือปริมาณฝนที่ตกลงมา
โดยเฉพาะนครศรีธรรมราชพัทธลุงสงขาปัตตานีรานราธิวาส
คลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรนะคะชาวเรือเล็กที่มีขนาดเรือน้อยกว่า สิบสอง เมตร
งดออกจากฝั่งขณะที่ฝั่งอันดามันก็มีฝนตกไม่แพ้กันนะคะ
แต่ว่าคลื่นนั้นสูงน้อยกว่าประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆเป็นส่วนมาก
ลมแรงนะคะอุณหภูมิอยู่ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส
ในที่โล่งแจ้งแสงแดดจ้าอากาศอุ่นขึ้นด้วยนะคะ
คุณผู้ชมดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดี
แต่ว่าถ้าใครจะไปเที่ยวทะเลอยากจะดูโลมาในช่วงนี้
ช่วงนี้ถ้าหากว่ามีการขายตัวราคาถูกพิจารณาให้ดีนะคะ
เพราะว่าฝนตกหนักกรมอุตุนิยมวิทยา
ยังคงประกาศเตือนกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว
ดูเหมือนเพื่อนจะรอนานแล้วเดี๋ยวขอตัวไปก่อนนะคะ
โลมาน่าจะมาตามเวลาที่นัดหมายเอาไว้ถ้าไม่ผิดคาดอะไร

มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวยมาก น่ารักที่สุดเลยค่ะ